วันนี้มีการประชุมครมนะครับต้องจับตาไปที่เรื่องของการออกมาตรการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำนะครับ
โดยคณะกรรมการยางแห่งประเทศไทยครับเสนอให้กระทรวงการคลังรับซื้อยางแผ่นดิบชั้น สาม วงเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
ติดตามทั้งหมดกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ถือเป็นวาระการประชุมที่สำคัญอีกหนึ่งวาระนะคะในการพิจารณาแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำค่ะ
ซึ่งหลังจากเมื่อวานนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้าหารือกับรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
เพื่อที่จะหารือถึงแนวทางในการนำงบประมาณมาใช้จ่ายช่วยพยุงราคายางพาราที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ซึ่งก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีได้ชมการจัดแสดงผลิตภัณฑ์และการใช้ประโยชน์จากยางพาราที่ตึกสันติไมตรี
โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้สอบถามถึงกระบวนการแปรรูปการจำหน่ายสู่ตลาดค่ะ
รวมทั้งสอบถามผู้ประกอบการว่าจะรับซื้อยางพาราจากเกษตรกรต่อตลอดไปหรือไม่ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไปฟังบรรยากาศในช่วงที่นายกชมค่ะ
และหลังจากชมนิทรรศการยางพาราเสร็จนะคะที่ด้านหน้าตึกบัญชาการหนึ่ง
ผู้แทนสภากาชาติไทยก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อนำเสื้อโครงการเพราะรัก
ภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มามอบให้กับนายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวเชิญชวนให้ประชาชนช่วยกันอุดหนุนเสื้อ
เพื่อช่วยเหลือและนำเงินไปช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังกล่าวด้วยว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่นิยมสินค้าแบรนด์เนมค่ะ
แม้จะมีเงินแต่ก็ไม่ซื้อเพราะใช้แต่สินค้าไทย

สองห้าสิบ แต่บางคนบางคนมันต้องขยายขนาดเลย มองมองแถวเนี้ยมีหลายคน ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ใช้ ใช้ได้ มีเงินซื้อ ใช่ไหมแต่ไม่จำเป็นก็ไม่ใช้ แล้วมันก็ไม่เห็นอะไรบ้านเราก็ไม่เห็นมีคนใช้แบบเลิกแล้วไง
ไม่จำเป็นหรอก อันนี้ก็ ก็บางครั้งก็ใส่บ้างที่มีอยู่นะ
เดี๋ยวหาว่าแบบทำตัวยากจนเกินไปเลย
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ที่ต้องจับตาโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำค่ะ
เสนอให้ที่ประชุมคอรมอพิจารณาให้กระทรวงการคลัง
จัดหางบประมาณซื้อแผ่นยางดิบชั้นสาม
ในราคา สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมในวงเงิน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท

เนื่องจากกองทุนพัฒนายางพารามาตรา สี่สิบ
ไม่เพียงพอในการรับซื้อยางพาราจากเกษตรกรได้ทั้งหมดค่ะ
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษ
นะคะจะเสนอให้มีการกำหนดอัตราค่าตอบแทน

รัฐวิสาหกิจสำหรับคณะกรรมการกยทด้วยค่ะ กระทรวงพาณิชย์ค่ะเสนอการกำหนดราคาสินค้า
จะเสนอให้ที่ประชุมอนุมัติหลักเกณฑ์การคำนวณเงินชดเชยค่าก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงหัวลำโพงบางแคและช่วงบางซื่อท่าพระค่ะ
พร้อมขอขยายการชำระคืนเงินกู้ค่าออกแบบค่าก่อสร้างและค่าจ้างที่ปรึกษาโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลออกไปอีกเจ็ดปี
รวมถึงจะให้อนุมัติกำหนดมาตรฐานการออกแบบและก่อสร้างทางจักรยานด้วยค่ะ
ค่ะต้องจับตาดูนะคะว่าวันนี้มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะออกมาตรการรวมถึงกำหนดในการงบประมาณที่จะช่วยเหลือชาวสวนยางพาราด้วยนะคะ
เพราะว่าในการจัดนิทรรศการในวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำว่าจะช่วยชาวสวนยางพาราอย่างเต็มที่ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ขอบคุณครับติดตามผลการประชุมในช่วงบ่ายนะครับ
โดยเฉพาะมาตรการแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำครับ